โคราชครับเด็กหญิงแปดขวบก็ไปเล่นฟุตบอล
ฟังไม่ผิดก็ไปเล่นฟุตบอลไปกับเพื่อนแหละแม้จะเป็นน้องผู้หญิงก็ตาม
นะครับไปถึงปั๊บลูกบอลมันไปตรงเสาไฟ
ไปเก็บฟุตบอลแน่มือจับติดอยู่กับเสาไฟดูด
ดับไฟช็อตน้องเสียชีวิตครับ
พ่อแม่ญาติพี่น้องกอดกันร้องไห้ พ่อกับแม่นี่มาอาบน้ำให้กับลูก
เป็นครั้งสุดท้ายครับเด็กหญิงสรรรัฐหรือว่าน้องเกลอายุเก้าขวบครับ
แล้วก็แต่งตัวในชุดกีฬาให้น้องนะครับแล้วก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าคุณผู้ชมครับเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะครับที่สนามกีฬาในหมู่บ้านที่พิมายนครราชสีมา
ฝนก็ตกลงมาน้ำก็เจิ่งอยู่หน่อยหน่อยนะนะครับฝนตกลงมาหยุดปั๊บเนี่ย
น้องเกลกับเพื่อนเก้าคนได้มั้งออกไปเล่นฟุตบอลนะครับที่ลานกีฬาของหมู่บ้าน
จากบ้านไปสี่สิบเมตรเท่านั้นเอง แม่ของน้องเกลใจเสียแล้ว
ตอนได้ยินเสียงเพื่อนของลูกสาวตะโกนบอกแกไฟดูดแกไฟดูด
เนี่ยครับเธอกับสามีวิ่งมา วิ่งมามาพบว่ามือของลูกเนี่ยจับอยู่ที่เสาไฟครับ
แล้วช่วยกันดึงออกมาแต่ขณะนั้นลูกสาวหมดสติไปแล้ว
สามีพยายามปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็รีบพาตัวน้องส่งโรงพยาบาลพิมาย
แต่คุณผู้ชมครับไม่สามารถจะยื้อชีวิต โอ้โห ลูกสาวเอาไว้ได้ฮะ
เสียใจจริง ขณะนี้นะครับยังไม่มีหน่วยงานใดจะมาแสดงความรับผิดชอบ
สนามกีฬาจุดเกิดเหตุนี้นะครับเป็นของเทศบาลตะบนพิมาย
สร้างขึ้นก็ให้เด็กและเยาวชนมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬากันแหละ
แต่ว่าเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นครับ